ไปดูความคืบหน้าครับคุณผู้ชมฮะ ตำรวจนครบานหนองค้างพลู
จับตัวรอปภที่ตบตีเมียจนตายจากปมหึงหวง
รอพอบอกไม่ได้กะตีให้ตายเลยนะครับ
ความคืบหน้าของเรื่องนี้เป็นยังไงนายมนตรีขำขจรครับ
คุณผู้ชมอายุสี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นรอปภบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
สามีของนางสาวปัญจทรกรัฐสุวรรณอายุสี่สิบสองปี
เธอเป็นสาวโรงงานผลิตบานพับประตูนะถูกตำรวจนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
หลังจากรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือตบตีทำร้ายร่างกาย
นางสาวปัญจทรจนเสียชีวิตในเพลิงพักสังกษีไม่มีเลขที่
ซอยทวีวัฒนาหนึ่งเขตน้องแขมเมื่อวานนี้ ตอนแรกนะครับ
ตำรวจไม่ปากใจเชื่อนายมนตรีที่แจ้งกับตำรวจว่าเมียตายนะ
เพราะป่วยตายเพราะป่วยเป็นไข้มาหลายวัน
แล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอแต่จากการตรวจสอบสภาพการเสียชีวิต
มันขัดแย้งกับที่ตำรวจไปเจอเพราะว่าตามร่างกายของนางสาวปัญจทร
มีร่องรอยฟกช้ำนะครับหน้าผากตามลำตัวมีแผลหลายแห่งเลย
ตำรวจเค้นสอบเค้นสอบเค้นสอบมนตรีจนมนตรียอมรับบอกว่า
มันเป็นอย่างนี้คุณตำรวจคือไม่พอใจที่เมียหนีไปนอนบ้านญาติ
พอตามไปง้อให้กลับมาอยู่ด้วยก็ทะเลาะกันอีกไง
วันเกิดเหตุพลั้งตบไปหลายทีเหมือนกันนะ
แต่มั่นใจว่าสงสัยไม่ไม่ได้ตายหรอกตบขนาดนี้ไม่น่าตายนะครับ
แล้วเขาว่ายังไงต่อลองไปฟังครับ
ล่าสุดครอบครัวเขาไปรับศพนางสาวปัญจทรนะครับ
เพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดไผ่เลี้ยง
ย่าของคุณปัจจทรเล่าบอกไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลาน
ส่วนตัวเนี่ยหลานคบกับแฟนคนนี้แต่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ที่ผ่านมาย่าเองก็รู้หลานถูกทำร้ายร่างกาย
เคยห้ามแล้วเหมือนกันว่าไม่ให้คบกันฮะ ตุลานะกลับมาก็หน้าเขียวโดนบีบคอมาจะตายคราวที่แล้วแล้ว แล้วใครมันจับส่งโรงพยาบาลให้โรงพยาบาล
ทำร้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว เขา อืมเขาก่อนนี้ เขาทำงานอยู่ฝั่งโน้นซอยเจ็ดเก้า เนี่ยถูกคราวนั้นน่ะถูกคราวที่แล้วว่าหนักแล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลมาประมาณอาทิตย์นะมั้ง แล้วกลับมาก็ยังไม่หายหน้ายังเขียวอยู่เลยยังไม่หายเลย ถูกทำร้ายบ่อยไหมครับ ครับ นายมนตรีถูกตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับและข้อหาเสพยาเสพติดหลังจากตรวจปัสสาวะแล้วพบสารเสพติด